ติดตามข่าวเข้มข้นกันต่อนะครับคุณผู้ชมฮะ

วันนี้ก็มีตัวเลขของผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีก หกร้อยห้าสิบแปด ราย

ใช่ค่ะเพราะว่าไฟตกไฟดับเนี่ยนะคะ แล้วมันดัดนานสิบกว่าชั่วโมงครับ
ทีนี้คนอยู่ข้างในเขาก็ร้อนอบอ้าวด้วย
ไม่มีไฟฟ้าในการจะเปิดพัดลมจะชงกาแฟอะไรเลย
ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นความวุ่นวายขึ้น
กว่าเจ้าหน้าที่จะควบคุมได้นี่ก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะ
ทีนี้เมื่อเช้าค่ะทางผู้ว่าเนี่ยลงพื้นที่ไปที่โรงพยาบาลสนามในโรงงานแล้ว
แล้วเดี๋ยวต้องดูมาตรการในการจะจัดการจะเยียวยาแก้ไขปัญหาต่อไปนะคะ
ดังนั้นเดี๋ยวให้ไปดูบรรยากาศกันค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณวิมลวันธรรมพักดี
พร้อมรายงานสดมาจากที่โรงพยาบาลสนามในโรงงานแคลคอมที่เพชรบุรีค่ะ
เชิญค่ะ สองแนวทางที่ผ่านการหารือของคณะกรรมการรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันนี้นะคะ
ก็คือเรื่องแก้ไขไฟฟ้าที่ขัดข้องเมื่อวานนี้ไม่พอใช้
รวมไปถึงเรื่องของอาหารที่ไม่เพียงพอที่ทางแรงงานนั้นมีการเรียกร้องมา
ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีบอกว่าจะมีซัพพลายเออร์เข้ามาจัดหาอาหาร
รวมไปถึงเรื่องของไฟฟ้านะคะที่จะให้มีการใช้ได้อย่างเพียงพอค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศล่าสุดบรรยากาศการประชุมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีค่ะ

พร้อมด้วยคณะกรรมการโรคติดต่อนะคะก็ได้ลงพื้นที่ประชุมด่วน
เพื่อที่จะติดตามสถานการณ์แล้วก็หาทาง แนวทางในการแก้ไขปัญหา
เจ้าของโรงงานแล้วก็ล่ามแปลภาษาเข้าร่วมรับฟังแล้วก็ชี้แจงสถานการณ์ด้วย
มีการระบุถึงสาเหตุของปัญหาก็คือเรื่องของกระแสไฟฟ้าขัดข้องบริเวณอาคาร สิบเอ็ด
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามที่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กว่า สองพัน คน
ที่เป็นแรงงานต่างชาติรวมไปถึงของคนไทยนั้นพักอาศัยอยู่ด้วยนะคะ
เราไปดูความวุ่นวายของเหตุการณ์เมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์เมื่อวานนี้มีรายงานออกมาการออกมารวมตัวกัน
จนเกิดเหตุชุลมุนบริเวณด้านหน้าอาคาร สิบเอ็ด ภายในโรงงานแคลคอมจังหวัดเพชรบุรี
สาเหตุมาจากการที่ทนความร้อนไม่ไหว
เพราะว่าไฟฟ้าติดติดดับมาตั้งแต่ช่วงเช้า
แล้วก็ดับไปเลยเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะ
ทำให้สถานการณ์นั้นค่อนข้างที่จะตรึงเครียด
เพราะว่ากลุ่มแรงงานต่างชาติต้องการที่จะย้ายไปยังโรงพยาบาลเพื่อรักษาโรคโควิด สิบเก้า
ไม่อยากไปอยู่ในโรงพยาบาลสนามอีกต่อไปแล้ว
เนื่องจากอาคารสิบเอ็ดที่ใช้เป็นโรงพยาบาลสนาม
เพิ่งก่อสร้างทำให้มีปัญหาเรื่องระบบไฟฟ้า
จึงพยายามที่จะหลบหนีออกจากโรงพยาบาลสนาม
ซึ่งในส่วนนี้นะคะหลายส่วนที่มีการประชุมกัน
ก็ยังคงปฏิเสธพร้อมกับระบุว่า
ปัญหาจริงนั้นเป็นเรื่องของไฟฟ้าที่ไม่เพียงพอค่ะ
รวมไปถึงมีรายงานด้วยเรื่องของการเรียกร้องขออาหารประจำถิ่น
กระทะรวมไปถึงกาน้ำร้อนนะคะ
เพื่อที่จะนำมาประกอบอาหารด้วย
กระทั่งเมื่อวานนี้ประมาณสองทุ่มเหตุการณ์ก็คลี่คลายนะคะ
เมื่อเรื่องของปัญหาการไฟฟ้าต่างๆนั้นได้รับการแก้ไข
รวมไปถึงการตรึงกำลังของตำรวจและทหาร
ในการดูแลความเรียบร้อยตลอดทั้งคืน
ล่าสุดทางด้านของนายพักกระพงศ์ทวิพัฒน์นะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยนะคะว่า
ต้องแก้ไขปัญหาทีละประเด็น
โดยเฉพาะเรื่องของอาหารที่ผู้ป่วยเรียกร้อง
พร้อมกับตั้งหม้อทำความร้อนขนาดใหญ่
และก็ประสานซัพพลายเออร์ที่รับแรงงานต่างชาติเหล่านี้
เข้ามาทำงานให้จัดหาอาหารให้เพียงพอ
ไปฟังเสียงผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี
พูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ เราก็คงไม่ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับ จำเป็นต้องเพิ่มกำลังทหารเข้ามาเสริมในจุดตรงนี้ไหมครับ ครับก็ก็จะพยายามต้องเสริมกำลังมานะครับแต่คิดว่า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
เพราะว่าจากการที่เราสื่อสารข้อมูลไปเนี่ย
วันนี้เนี่ยถ้าแรงงานข้างในเนี่ยนะครับ
เห็นว่าทางเจ้าที่เนี่ยมีการเดินสายไฟนะครับ
แล้วก็สิ่งที่เขาต้องการนะครับก็คือน้ำร้อน

เมื่อกี้ได้มีการหารือกันในจุดของน้ำร้อนแล้ว
ตอนนี้กำลังจะ วางแผนที่จะ น้ำเย็นเข้าไป การประชุมแก้ไขสถานการณ์โกลาหลเมื่อวานนี้ยังคงมีการประชุมอยู่ภายในอาคาร สิบเอ็ด ของโรงงานแคลคอมแห่งนี้นะคะแล้วก็ใน
วันที่สี่มิถุนายนนี้ซึ่งจะครบกำหนดที่ทางสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีสั่งให้แคลคอมนั้นปิดโรงงานเพื่อแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะเมื่อครบ สิบสี่ วันแล้วทางด้านของสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี
ก็จะมีการแถลงในเรื่องนี้ให้ชัดเจนนะคะ
ว่าจะอนุญาตให้แคลคอมนั้นเปิดโรงงาน
หรือว่าจะยังคงให้ปิดโรงงานชั่วคราวต่อไป
แต่ในส่วนของการคาดการณ์นั้นมีการคาดการณ์ว่า
น่าจะต้องปิดชั่วคราวไปก่อนนะคะ
เนื่องจากว่าภายในโรงงานแคลคอมนั้นเป็นโรงพยาบาลสนาม
ที่มีผู้ป่วยทั้งแรงงานต่างชาติ

รักษาอาการป่วยอยู่กว่า สองพัน คนค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ
วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ครับ
ขอบคุณนะครับเหตุชุลมุนเมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นเหตุใหญ่นะ
เพราะว่าคนที่อยู่ในโรงพยาบาลสนามทั้งหมด

ก็ต้องมีการป้องกันไม่ให้การระบาด
เกิดขึ้นนอกโรงงานด้วยนะครับ